หน้ากรณีที่นำเสนอไปเมื่อวานนี้นะคะกรณีที่มีคนไปพบแรงงานต่างด้าว
ถูกทิ้งไว้ที่ข้างทางนะคะจำนวนยี่สิบสามคนด้วยกัน
แต่ว่าก็เสียชีวิตแล้วไปประมาณสามศพนะคะคาดว่าน่าจะเป็นการไปประสบอุบัติเหตุที่อื่น
และหลังจากนั้นนายหน้าเนี่ยขนทั้งหมดมาทิ้งไว้ที่จุดนี้ค่ะ
จากกรณีนี้นะคะมีการตรวจสอบเพิ่มเติมแล้วคาดว่าน่าจะเป็นการประสบอุบัติเหตุ
ในพื้นที่บ้านผาพึ่งหมู่ที่หกตำบลเชียงทองอำเภอบางเจ้า
อำเภอวังเจ้าจังหวัดตากนะคะหลังประสบอุบัติเหตุค่ะ
คนขับทิ้งรถแล้วก็เคลื่อนย้ายแรงงานต่างด้าว
ขึ้นรถกระบะอีกคันจำนวนยี่สิบสามคน
จำนวนนี้บาดเจ็บสี่เสียชีวิตสามไปทิ้งไว้ที่ป่า
เป็นป่ายางนะคะตำบลนาบ่อคำอำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชร
รายงานว่าหลังประสบอุบัติเหตุคนขับรถแจ้งประกันด้วยนะ
แจ้งประกันเพื่อให้มายกรถไปแล้วเอาไปซ่อมที่อู่แห่งหนึ่ง
จังหวัดพิษนุโลกค่ะ ความคืบหน้าเรื่องนี้ล่าสุด สิบเอ็ดนาฬิกา
ที่ผ่านมาค่ะตำรวจได้เข้าไปตรวจสอบ
เพื่อที่จะเชื่อมโยงเรื่องราวของคดีพื้นที่เกิดเหตุเป็นเส้นทางถนนคอนกรีต
ลัดเลาะไปตามไหล่เขาบางช่วงเป็นหน้าผานะคะ
จุดนี้เรียกว่ามชมพู่สภาพเป็นเส้นทางลงแล้วก็ค่อนข้างลาดชัน
ก่อนจะถึงโค้งหักศอกทางซ้ายจุดดังกล่าวเป็นจุดที่รถกระบะนี่แหละ
ประสบอุบัติเหตุเพราะว่าขับลงมาด้วยความเร็ว
แล้วไปชนกับต้นไม้ใหญ่ข้างทางด้วยนะคะ
นอกจากนี้ได้หลักฐานจากภาพกล้องวงจรปิดของอบตนาโบดค่ะ
ที่บริเวณสามแยกบ้านท่าทองแดงสามารถบันทึกรถยนต์ต้องสงสัยที่คาดว่าน่าจะเป็นรถ
มารับแรงงานต่างด้าวที่ได้รับบาดเจ็บ และนำศพผู้เสียชีวิตออกจากจุดเกิดเหตุ
ก่อนจะนำไปปล่อยไว้ที่ป่ายางที่อำเภอเมืองกำแพงเพชรเป็นรถยนต์กระบะตอนเดียวสีขาวนะคะ
ตำรวจที่รับผิดชอบคดีค่ะจะมาทำการเก็บวัตถุพยานในจุดเกิดเหตุทั้งหมด
เพื่อที่จะรวบรวมพยานหลักฐานเชื่อมโยงในคดีตามกระบวนการของกฎหมาย
ส่วนเรื่องของการสืบสวนสอบสวนได้ข้อมูลผู้ที่เกี่ยวข้องแล้ว
แต่ว่ายังไม่สามารถเปิดเผยรายละเอียดในขณะนี้ได้ค่ะ